จะพาไปดูนางฟ้าที่ชื่อว่าอิงฟ้าวราหะ
คุณผู้ชมค่ะงานใหญ่ฉะเชิงเซาจริง

เป็นงานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรหนึ่งร้อยสามสิบสองปี

คุณเห็นอะไรไหมบนขบวนแห่นะ

คือบรรยากาศในงานเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะ
อิงฟ้าวราหะนางงามมหาชน
ต้องให้เขาจริงปีนี้คุณผู้ชมค่ะ
น้องมาในชุดไทยประยุกต์สีฟ้า

นามัศกาลหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ค่ะ

แฟนคลับน้องอิงฟ้าไปรอกันตั้งแต่ตี๓
เพราะว่าอยากจะไปเจอน้องอิงฟ้าตัว

ครบถ้วนเลยแล้วคือน้องรำอ่อนช้อยมาก

ปีนี้เขามีขบวนแห่สิบเก้าขบวนนะคุณผู้ชม
อันเชิญหลวงพ่อโสธรจำลอง
ขึ้นบนรถที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
แห่ไปตามถนนเส้นต่างรอบเมือง
รวมระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรเลย
เริ่มต้นกันที่บริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
จุดสุดท้ายไปจบที่นู่นริมน้ำบางปะกง

น้องอิงฟ้าจะอยู่ในเส้นทางประมาณหกกิโลเมตร
ระหว่างทางแฟนคลับแล้วก็ประชาชนเนี่ย
มารอชมความงามของขบวนด้วย
แล้วก็รอชมความสวยแบบระยะใกล้ของน้องอิงฟ้า
แล้วนี่เห็นไหมเขาแหล่ อ๋อแหล่

ปกติน้องเนี่ยเป็นหมอทำขวัญนาคใช่ไหม
มางานบุญแบบนี้เลยแหล่โชว์พลังเสียงเพราะให้ฟังเลย
แล้วจริงคุณผู้ชมปกติเนี่ยเช้านะ
นักร้องเขาไม่รับงานร้องเพลงหรอกเพราะอะไรเส้นเสียงมันยังไม่มา
แต่น้องอิงฟ้าเนี่ยเสียงใสอย่างกับละคังแก้วเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนทางด้านนายขจรเกียรติรักพาณิชมณี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฉะเชิงเซา
เขาทำพิธีบวงสวงหลวงพ่อพุทธโสธร
แล้วก็ศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีโบราณปฏิบัติกันมาต่อเนื่องยาวนาน
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเครื่องสังเวยชุดใหญ่คุณเห็นอะไรไหม

จำนวนเท่าไหร่คุณก๊อฟฟังดีคุณขวัญฟังดี
แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง

หลังจากเสร็จงานเขาก็มีการแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่ให้เอากลับบ้านไปรับประทานกันนะฮะไข่มงคล
สำหรับงานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรเนี่ยจัดติดต่อกันมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีแล้ว
จัดติดต่อมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีแล้วนะคะก็จัดขึ้นบริเวณศาลากลางจังหวัด ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ
แวะเวียนไปเที่ยวกันได้ฉะเชิงเศร้าค่ะ
อืม แต่ไม่เจอน้องอิงฟ้าแล้วนะน้องอิงฟ้าเข้าไปเมื่อวานส่วนวันนี้ก็จะเจอนางฟ้าแทน
อุ้ยเดี๋ยวป่ะอยากทานอะไรคะ